วันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นช่วงที่หลายคนรอคอย
เพราะว่าเราจะมาตรวจสอบดวงชะตากัน
ในช่วงครึ่งปีหลังของแต่ละราศีว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ

พบกับหมอไก่พพาธินี
ในช่วงของหมอไก่ดูดวงจ้า
พบกับอาจารย์พอพาทินี ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไก่อาจารย์พอพาทินี มาแล้ว
เป็นช่วงที่หลายคนรอคอยจริงนะคะ
เราดูกันไปแปดราศีแล้วนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ว่าครึ่งปีหลังต่อจากนี้ชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะ
ได้เวลามาดูกันต่อแล้วสำหรับราศีต่อไปที่จะดูก็คือราศี ธนูธนู

เป็นยังไงบ้างคะหมอไก่ราศีธนูในปีนี้
ชาวราศีธนูเนี่ยโดยรวมถือว่าในช่วงครึ่งปีหลังจะต้องเหนื่อยมาก
เพราะว่างานเนี่ยโอ้โหงานหนักด้วยงานเยอะแล้วงานยากด้วย
ก็คือแบบอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะขอให้ชาวราศีธนูเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่ให้ถอดใจนะบางคนเจออุปสรรคนิดเดียวอุ้ยจะหนีแล้วจะกลับบ้านนอนแล้ว
ต้องสู้ต่อไปนะคะเพราะว่ายังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่
แต่ว่าแค่เหนื่อยนิดนึง ต้องเหนื่อย ใช่ อ๋อ ต้อง ต้องสู้ถึงจะชนะ
ต้องทำบุญยังไงไหมคะ อ่าทำบุญเนี่ยแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง ครับ
เช่นการเติมน้ำมันตะเกียงนะการถวายเชิงเทียนก็ได้นะคะ
อันนี้ส่งเนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องของการงานโดยตรง ใช่ค่ะ
ทำได้ง่ายนะคะ ง่ายเลยกับราศีธนูนะหนักหน่อยแต่ก็ต้องอดทน
เดี๋ยวความสำเร็จก็จะมาให้เห็นแน่นอนนะคะ
สำหรับราศีธนูครึ่งปีหลังผ่านไปอีกหนึ่งราศีก็คือราศีมังกร
มังกรเป็นไงฮะ ชาวราศีมังกรเนี่ยโดยรวมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
แต่ว่าเหนื่อยแล้วคุ้มเพราะว่างานมีโอกาสที่จะสำเร็จ
แล้วก็โดยรวมงานมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้น
ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรก็มีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหญ่
หรือว่าอาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะอ่าใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการ นะก็มีโอกาสที่จะขยายงานขยายสาขา ค่ะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าในช่วงครึ่งปีหลังจะไปประมูลงาน
เสนองานอะไรติดต่องานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
แปลว่าค่อนข้างดี ค่อนข้างดีแต่ว่าเบรกไว้ก่อน
คือดีแต่ว่ายังดีไม่เท่ากับปีหน้าปีหน้าคูณสองจะดีกว่านี้อีก
ดีขึ้นเรื่อยตามลำดับนะคะแล้วก็มีวิธีการที่เราจะไปเสริมดวงให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกไหม
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างศาสนสถาน
เช่นพวกแบบว่าร่วมบุญสร้างโบสถ์วิหารอะไรพวกนี้

หรือว่าแบบบริจาคที่ดินสร้างวัดอะไรแบบนี้ก็ได้

ก็คืออันนี้ส่งจะส่งผลทำให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างมั่นคง
นั่นแหละค่ะก็ผ่านไปนะสองราศีก็คือราศีธนูกับราศีมังกรนะคะ

คุณเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
อย่าลืมลงมือทำขยันตั้งใจด้วยและที่สำคัญวันนี้หมอไก่มาทั้งทีเนี่ยได้ตรวจสอบโดนชะตากับสามผู้โชคดี
แต่ก่อนที่เราจะไปดูดวงชะตากันอยากจะให้หมอไก่พูดถึงวัตถุมงคลที่จะนำมาเป็นของที่ระลึกวันนี้สำหรับผู้โชคดีหน่อยค่ะ
ครับ อ่าวันนี้นะคะเป็นพระค่ะก็จะมีหลวงพ่อรวยนะคะหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงปู่ทิม นะคะอ่า โอ้
ทั้งสามองค์เนี่ยก็คือจะส่งผลในเรื่องของการงานกับการเงินโดยตรงเลย อ๋อนี่ไงเหมาะมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวหมอไก่จะเป็นคนคัดเลือกนะว่าจะให้ใครองค์ไหนบ้างนะคะท่านแรกผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ก็คือคุณ
คุณวายุ คุณวายุค่ะเย่คุณวายุเกิดวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ
ถามเรื่องการงานการเงินความรักถามมาตรงมากเลยจะ ได้แต่งงานหรือเปล่า เออ ค่ะ โอ้ โอ้ ยอยากแต่งอยาก แต่ง ว้า ว นะคะ
เอาในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานเนี่ยในช่วงช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าราบรื่นดีนะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่อยๆนะคะเอ่อแต่ว่าคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเนี่ย
มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเ ช่นในเรื่องของการย้ายงานหรือว่าการย้ายตำแหน่งเนี่ยก็คือไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะถ้าสมมติว่าย้ายงานหรือย้ายตำแหน่งเนี่ยต้องไปรอสักประมาณแบบช่วงประมาณปลายปี ค่ะ ค่ะ
หรือว่าต้นปีหน้าถึงจะมีเกณฑ์ นะคะในช่วงนั้นเนี่ยมีโอกาสย้ายงานหรือว่าย้ายสำนักงานก็มีโอกาสเหมือนกันนะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อ๋อในเรื่องการเงินเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง ครับ เรื่องการเงินเป็นไงบ้าง
เพราะว่าดวงมีเกณฑ์เดินทางเยอะทั้งใกล้ทั้งไกลเลย

แต่ว่าที่โฟกัสไปก็คือเรื่องความรักมีเกณฑ์จะได้แต่งงานไหมคะ อ่า

มีโอกาสที่จะได้แต่งงานเหมือนกัน
ไม่ใช่แบบว่าจะแบบอยู่แบบโสดขึ้นคานตลอดนะคะ

มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องรอเวลานิดนึง

สักประมาณช่วงอายุสี่สิบกลมเลย

บ่มเพาะความรัก ให้มันหอมหวานที่สุดนะ ไม่นานอีกไม่นาน
พอถึงเวลาแล้วค่อยเด็ดมันลงมาแล้วค่อยเก็บเกี่ยว
อันนั้นมะม่วงหรือความรักคะคุณคะ
เนี่ยหมอไก่จะให้วัตถุมงคลเป็นอะไรดีคะ?
แล้วกัน หลวงพ่อรวย จะได้รวยๆ
เห็งนะจ๊ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะได้แก่คุณ
เนื้อคู่โชคลาภเงินในกระเป๋าค่ะ อ่านะคะ
ดวงเนี่ยก็มีคู่เหมือนกันเหมือนคนตะกี้
แต่ว่าเวลาที่เขาจะมีความรักเนี่ยมันมักจะมีอุปสรรคมาขัดขวางนะ
ทำให้แบบไม่ได้สมรักกันง่าย
ไปสมรสสมรักกันง่ายคือความรักกว่าจะรักกันได้มันต้องมีอุปสรรค

พิสูจนม้ากันเวลาพิสูจน์คน

ช่องทางใหม่มากกว่าทางเดิม

ต้องเหนื่อยต้องผ่านอุปสรรคก่อนนะถึงจะได้
มานะคะไม่ใช่แบบได้ง่ายไม่ใช่แบบกระดิกนิ้วปุ๊บเข้าเลย

ในเรื่องของการเงินเนี่ยแนะนำว่าควรจะเน้นในเรื่องของการออมมากกว่าการลงทุน
เพราะการลงทุนช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่

สำหรับคุณชัยรัฐนี่เป็นวัตถุมงคลองค์ไหนดีคะ

สำหรับท่านสุดท้ายได้แก่คุณวารินค่ะ
เกิดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม โชคลาภการงานค่ะ อ่านะ
คือดวงของคุณวาลินเนี่ยเขาเรียกว่ามีดาวมหาอุดโคจรเข้ามาในดวง
ดาวมหาอุดเนี่ยจะให้ผลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ก็คือดวงเรียกว่าดีกว่าช่วงปีก่อนมาก
เขาเรียกว่าพลิกฝ่ามือเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
คือดวงเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ลาบจากการทำงานนะคะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มด้วย

สินเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่เช่นพวกบ้านหรือรถอะไรพวกนี้มีโอกาสที่จะได้พบ
วารินก็คงไม่ต้องนั่งกินน้ำตา

ไม่ใช่สาวาริน ไม่ได้ร้องเพลงคุณ

งานเนี่ยคือจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากขึ้นนะคะ
เหนื่อยกับการงานแต่ว่าโดยรวมถือว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
แล้วงานเนี่ยคือมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้อุปถัมภ์
จะมีคนคอยช่วยเหลือมีเพื่อนมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือตลอด
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้งานประสบความสำเร็จได้ง่าย

ก็ถ้าสมมติว่าพิเศษนะก็อยากจะดูดวงทั้งสามคนเนี่ยออกอากาศเลย ดูตรง โอ้ ความรักเป็นยังไงคะหมอไก่ความรัก เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องใบตองเอาไว้ก่อนอยากดูดวง เอาเปิดดู เลยครับ ค่ะ เออใจเย็นๆใจเย็นคุณคะอันนั้นเกลื่อนคุณนะคะวันนี้ต้องขอบคุณ หมอไก่ นะคะขอบคุณ ค่ะ เดี๋ยวหมอไก่ต้องไปล้างตานะถ้าดูเนี่ยแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่ส่งข้อความมาพูดคุยกันสองช่องทางเลยนะคะ อ่า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหมอ ไก่ครับ